บางแสนเดี๋ยวนี้ดีกว่าเดิมเยอะเลย ค่ะ
ไปบางแสนกับผู้ชายคนนี้ครับ
คุณผู้ชมมาเที่ยวบางแสนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ ตอนนี้มันอยู่บางแสน
บางแสนนี่ดีอย่างนั่งรถมาเมื่อกี้เบิร์ตมาชั่วโมงกว่า
ต้องบอกก่อนวันนี้วัดมาในวันธรรมดานะครับ
แต่ขอโทษโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะเลย
แต่วันนี้บรรยากาศจะไม่เหมือนทั่วไปไม่เหมือนวันหยุดเพราะว่า
ทุกวันอังคารเนี่ยเขาจะปิดหาดทำความสะอาดกันนะครับ
ผมไม่มานานแล้วเดี๋ยวไปหาคนพื้นที่หน่อย
เขาจะได้แนะนำพาเที่ยวว่าเดี๋ยวนี้บางแสนเขาเที่ยวตรงไหนบ้าง
เฮ้ย ผมเจอแล้ว ผมเจอคนพื้นที่แล้ว มามามามามามา
ดีครับท่านนายกตุ้ย ขออนุญาตเรียกนายกตุ้ยนะครับครับ

โอ้โหเบิร์ตไม่มาเที่ยวบางแสนนานแล้ว ครับ
คือเห็นบรรยากาศเริ่มกลับมาคึกคัก
อันนี้ถือว่าฟื้นจากหลังโควิด เยอะหรือยัง? ก็
ผมว่าเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็เป็นที่แรก ๆ ในประเทศด้วยที่ว่า
นักท่องเที่ยวกลับเข้ามาเต็มพื้นที่
เหมือนช่วงก่อนโควิด ได้เร็วกว่าที่อื่น ฮะ ฮะ
บางแสนที่ผมมาเมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้
แต่เดี๋ยวนี้บางแสนที่ผมมาสะอาดครับคุณผู้ชม

คือจริงๆความสะอาดเนี่ยก็เป็นประเด็นแรกอยู่แล้ว
แต่ว่าบางแสนไม่ได้สะอาดทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ช่วงที่เรามาเนี่ยเรามีการบริหารจัดการแล้ว
ผมก็กล้าพูดว่ามาบางแสนทุกคนก็อาจจะยังต้องเห็นขยะ

ขยะที่มาจากทะเลการเดินเรือมันจะมาอยู่ที่นี่
ลมมันพัดเข้ามา ลมมันพัดเข้ามา ใช่ ครับคือเป็นขยะที่
เทศบาลไม่สามารถควบคุมได้ ผมจะบอกว่าบางแสนสะอาดขึ้น ครับ
แต่ยังไงจะให้หมดจดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมกล้าพูดว่ามันมันเป็นไม่ได้ยาก
หาดวรณภาปัจจุบันเป็นยังไงครับ?

แต่มันจะเป็นโซนกลางคืนนะ คือสมัยก่อนเนี่ยโซนหาดวอนนภาเนี่ยเรียกได้ว่า อ๋อเหรอฮะ
สมัยก่อนถนนเข้าไม่ถึง เราเห็นคนมีรายได้มากขึ้น ครับ
โซนตรงนู้นมูลค่าทรัพย์สินที่ดินเพิ่มมากขึ้น
การท่องเที่ยวมีการขยายโซนมากขึ้น
ผมถือว่าประสบความสำเร็จในแง่การท่องเที่ยว
แล้วเหลืออีกจุดหนึ่งเดี๋ยวท่านนายกก็พาไป
แหลมแท่นใช่ไหมฮะ แหลมแท่นนี่คือ เดี๋ยวถ้าไม่มานะ ครับ
ไม่มานี่เอาไม่มานี่ถือว่าพลาดจริงๆ

แต่ว่าท่านนายกตุ้ย ครับ
มันไม่ใช่แหลมแท่นที่เบิร์ตเคยรู้จักเมื่อก่อนเลยอะ

ก็จะแต่ต้องขอบอกว่าเราทำอะไรมากกว่าเดิมไม่ได้
ก็คือจะเป็นลานอเนกประสงค์กลายเป็นไฮไลท์ของแหลมแท่นเลย
จะมีคนมาเดินเพราะว่าตัวงานสถาปัตยกรรมที่เราสร้างมาใหม่
จะมีความโดดเด่นในเรื่องความสวยงามอยู่แล้วนะครับ
หน้าตาจะสวยงาม แล้วก็เราจะทำเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวถ่ายรูป
แล้วก็จะเป็นแหล่งตกปลาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
แสดงว่ามาบางแสนตรงนี้นี่แลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งที่ต้องมาถ่ายรูป

ต้องให้ท่านนายกฝากถึงนักท่องเที่ยวว่า
แม่การมาบางแสนแบบนี้ มันไม่เหมือนเดิมแล้ว

ครับผมก็ฝากพี่น้องทุกคนนะครับที่ยังไม่เคยมาบางแสนนานแล้ว

ก็บางแสนเนี่ยเราจะพยายามปรับปรุงการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ

เพราะฉะนั้นบางแสนเนี่ยต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะครับเรามี
ปัจจุบันเรามีร้านกาแฟตั้งแต่ทุกระดับ
ระดับ high-end ถึงแต่ระดับราคาทั่วๆไป
โรงแรมระดับกลางๆถึงระดับราคาสูง
สามารถต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ทุกระดับนะครับ
และที่สำคัญก็คือว่าเรายังมีการการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตอย่างเช่นงานบางแสนเขาดาวนะครับ
ซึ่งตรงนี้เราสามารถเลือกกิจกรรมที่ท่านชอบ
แล้วก็พาครอบครัวมาเที่ยวได้ทุกวันนะครับ
เข้าพรรษาปีนี้สสสเชิญชวนมางดเหล้า

อย่าลืมมาเที่ยวนิวบางแสนกันนะครับ

เดี๋ยวผมให้ท่านนายกผ่านเที่ยวต่อก่อน

โอ้โห ตรงนี้ใช่ไหมที่จะทำต่อไปครับ
แล้วข้อมูลไปที่งานคือ